เมื่อเช้านี้ช่วงเวลาเร่งด่วนที่คนต้องรีบออกจากบ้านไปทำงานส่งลูกไปโรงเรียน
ใครที่อยู่เส้นพระรามสองคงจะตกใจกับเหตุการณ์ที่เกิดขึ้น
เมื่อรถประจำทางที่ใช้พลังงานไฟฟ้าเบรกแตกพุ่งชนระนาวเรียกว่ารถมากองรวมกันเลยค่ะ

โอ้โหเป็นเหตุที่น่ากลัวมากคุณผู้ชม
นี่เกิดขึ้นที่พระรามสองเมื่อเช้านี้เองเจ็ดโมงกว่า
แล้วดูสิคุณจังหวะที่ชนแล้วก็กวาดมากันหมดอันนี้รถติดติดอยู่ด้วยนะเนี่ย

เนี่ยคุณดูนะคะคุณผู้ชมลองดูสักที
รถคันนั้นแหละค่ะรถเมย์นี่แหละนี่แหละ

รถที่อยู่ด้านหน้าเขาทั้งหมด
เหมือนที่ขวัญบอกเมื่อกี้ไงว่ารถทั้งหมดมากองรวมกันแบบนี้เลยค่ะ
เหตุการณ์นี้คนเจ็บสิบแปดรายนะ
เกิดขึ้นช่วงเช้าในชั่วโมงเร่งด่วนเลยนะคะเจ็ดโมงห้าสิบนาทีค่ะ
แล้วนี่หลังเกิดเหตุสภาพรถทั้งหมดเป็นแบบนี้
ภาพที่คุณผู้ชมเห็นเมื่อสักครู่นี้มันเป็นกล้องหลังรถคันหนึ่งนะคะ
ซึ่งเห็นเหตุการณ์บันทึกภาพไว้หมด
นาทีรถเมษายห้าห้าแปดขับมาบนถนนพระรามสอง
มุ่งหน้าจะไปแยกบางปะแก้วชนกระบะคันสีส้มแล้วมันก็ดันต่อไปชนรถคันอื่นๆเรื่อยๆที่อยู่ด้านหน้าทั้งหมดค่ะ
อย่างที่บอกว่าเหตุการณ์นี้ทำให้มีคนเจ็บถึงสิบแปดคน
หลังเกิดเหตุตำรวจค่ะของสนบางมดนะคะไปตรวจสอบ
เหตุการณ์อยู่บริเวณหน้าปากซอยพระรามสองซอยสี่เขตจอมทองกรุงเทพ
จุดเกิดเหตุเป็นถนนสี่เลนนะคะ
ขาเข้ามุ่งหน้าไปทางแยกบางประแก้วค่ะ
รถชนกันหลายคันจนสภาพแต่ละคันเนี่ยพังยับเยิน
อย่างที่เห็นคนเจ็บทั้งหมดสิบแปดคนถูกเร่งนำตัว
ถึงขั้นที่เจ้าหน้าที่ต้องใช้วิธีการเอาอุปกรณ์ขนาดใหญ่
อย่างเช่นเครื่องตัดถ่างและรถลากจูงเข้ามาทำการ
กซากรถที่มากองรวมกันแบบนี้ออกจากกัน
เพราะเร่งระบายการจราจรอย่างเร่งด่วนค่ะ
คนขับรถเมย์สายห้าห้าแปดคนนี้คือนายบุญมีจันพานอายุห้าสิบเก้าปี

เขาขับรถออกมาจากป้ายรถประจำทางตรงจุดใกล้เคียงกับจุดเกิดเหตุนั่นแหละ
ขับมาเรื่อยผมพยายามเบรกแต่ทำไมอยู่ดีเบรกมันเบรกไม่อยู่เบรกไม่ทำงาน
หยุดรถไม่ได้จริงๆก็เลยเกิดเหตุชนระเนระนาดค่ะ คือขับมาแล้วคืออาการรถเป็นยังไงคะ พอพอพอพอผมจะเบรกเนี่ยพอเหยียบเข้าไปมันหายไปเลยอะ

ที่พี่คนขับเขาบอกว่าพอเหยียบเบรกเนี่ย

แต่รถมันไม่หยุดรถมันไม่เบรกตามนะฮะ

คนขับกระบะล่ะเขาก็เป็นหนึ่งในคนที่ได้รับความเสียหายนะคะ
นายวิจักรอายุสามสิบเจ็ดปี
เจ้าตัวบอกแบบนี้รถผมมาถูกชนท้ายเป็นคันแรกเลย
แล้วหลังจากนั้นก็ต่อต่อกันไปอีกหลายคัน
ผมเองตกใจมากก็ไม่รู้สาเหตุหรอกตอนที่ถูกชนนะคะ
แต่รถผมสุดท้ายขึ้นไปอยู่ด้านบนกองซากรถทั้งหมดเลยค่ะ
รถเมย์ใส่ท้ายรถผมคันแรก

คันดำอยู่หน้าพี่คันดำ
แล้วก็คันขาวที่อยู่ตรงกลางน่ะอยู่หน้าผม ไม่ใช่มันมายังไงอะสามสี่คันมา ก็คือผม

นั่นน่ะ ผมจะรอออกนี่ไงจะออกช่องนี้ไงรถมันติดไงไปไหน
ใช่แต่ผมก็ไม่เข้าใจว่า
มาแรงขนาดนี้ เบรกเขาไม่อยู่เลยเขาบอกเบรกไม่มีเลย

ตำรวจเนี่ยนะคะก็แน่นอนว่า
จะต้องมีการให้นำรถทั้งหมดที่เสียหาย
เข้าไปตรวจสอบก่อนนะคะที่สนบางมดนั่นแหละ

แล้วมาเกิดอุบัติเหตุใหญ่ขนาดนี้

เดี๋ยวต้องเชิญตัวทางด้านของคนขับรถเมย

ไปสอบถามเพิ่มเติมนะคะที่โรงพักก่อนค่ะ

ตามขั้นตอนของกฎหมายต่อแล้วค่ะ